คุณผู้ชมคะเรื่องของคนเนี่ยความเป็นแม่เป็นลูกมันมีสายพันธุ์ที่ผูกพันกันอยู่แล้ว

อันนี้จะพาไปดูมันเป็นเรื่องราวสลดใจที่เกิดขึ้นกับแม่ช้างแล้วก็ลูกช้าง
เมื่อแม่ช้างตายแล้วลูกช้างวนเวียนอยู่ข้างศพแม่
แล้วเจ้าหน้าที่พยายามจะแยกออกมา
แต่ช้างน้อยเนี่ยร้องโหยหวนตลอดเวลาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับแม่ช้างล่ะเดี๋ยวดูค่ะ
คุณผู้ชมคะภาพที่เห็นเนี่ยมันน่าเศร้าน่าเวทนามากนะคะ
คือถ้าเราเนี่ยไม่ได้ทราบเลยว่าเอ๊ะตรงนู้นเนี่ย

แม่ทำอะไรอยู่นอนหรือเปล่าหรือยังไง
แต่ไม่ใช่ค่ะคือแม่ช้างตายแล้ว
อันนี้สะเทือนใจจริงคุณแสงเดือนชัยเลิศประธานมูลที่อนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม
เขาเอาคลิปนี้มาเปิดเผยแล้วเล่าแบบนี้ว่า
ช้างสองแม่ลูกค่ะในคลิปเป็นของชาวบ้านนะคะที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่มันมีพวกวิกฤตโควิดสิบเก้าแน่นอนว่าควานช้างเขาก็ไม่มีงานอะนะ

ก็มีการปล่อยให้หากินตามธรรมชาติแถวหมู่บ้าน
ทีนี้ต่อมาปรากฏว่าช้างแม่ลูกเนี่ยหายไป
หายไปกับช้างเพศเมียอีกหนึ่งเชือก
ซึ่งช้างเพศเมียอีกหนึ่งเชือกที่หายไปเนี่ย
เขาเรียกกันว่าเป็นช้างแม่รับ

ภาษาควานช้างเขาบอกว่าไอ้ช้างแม่รับ
จะเป็นช้างพังที่คอยช่วยเหลือแม่ช้างนั่นเอง
เหมือนแม่นมถ้าเป็นคนเออ
ใช่เขาบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยช้างหายไปสามเชือก
แล้วกลายเป็นว่าก็เลยไปพยายามระดมกำลังกันกับชาวบ้านเนี่ยออกตามหานะคะ
สุดท้ายไปเจอภาพสลดหดหูใจแบบนี้
เห็นเป็นแม่ช้างเนี่ยคือตายแล้ว
แล้วสภาพอยู่แบบนั้นล้มอยู่อะค่ะ
แล้วลูกน้อยอยู่บริเวณรอบแม่ช้างไม่ห่างไปไหนเลย
ชาวบ้านเขาบอกว่าตอนไปเจอเนี่ยพูดกันไม่ออกเลยนะ
เพราะลูกไม่ยอมห่างจากศพแม่
ตอนนี้ถามว่าเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะกับแม่ช้าง
คือชาวบ้านเขาบอกว่าสันนิษฐานว่าอาจจะมาจากการที่ไปกินปุ๋ย

ซึ่งมันมาจากที่ชาวสวนเขาเอาไปกองทิ้งไว้แบบเรียราช
ตามพื้นที่ศูนย์เกษตรแล้วไม่ยอมเก็บกัน
แม่ช้างที่ล้มเนี่ยมีอายุประมาณสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ส่วนลูกน้อยในภาพที่คุณผู้ชมเห็นพยายามไปดันแม่

นะเป็นช้างเพศผู้สำหรับลูกช้างนะคะ
มีอาการลักษณะไม่สบายด้วยก็เดาว่าอาจจะไปกินพวกยาฆ่าแมลงเหมือนกัน
ทีนี้ช้างอีกตัวค่ะอีกเชือกหนึ่งก็คือช้างแม่รับ
ปรากฏว่าอาการก็น่าเป็นห่วง
เพราะถ่ายเหลวด้วย

ก็ออกมาบอกว่าตอนนี้นำช้างสองเชือกเนี่ย
ทั้งลูกช้างและช้างแม่รับเนี่ยออกมาได้
แต่มันลำบากเหลือเกิน
เพราะต้องใช้เวลาในการเดินเท้าเป็นระยะเวลาแปดชั่วโมง
และที่สำคัญเขาบอกว่าที่ทำให้ทุกคนสลดหดหูใจคือ
ลูกช้างไม่ยอมแยกออกจากแม่
เพราะพอพยายามจะแยกออกมาเขาจะร้องเสียงโหยหวนตลอดเวลา
เรียกได้ว่าเป็นที่น่าเวทนา
ตอนนี้นำช้างที่ยังมีชีวิตสองเชือกนี้นะคะ
ไปส่งที่โรงพยาบาลช้างจังหวัดลำปางแล้ว
ก็ให้สัตวแพทย์ทำการช่วยเหลือแล้วค่ะ
เขาบอกว่าตัวช้างแม่รับที่ไปด้วยกัน
กับช้างแม่ลูกอาการเจอเนี่ยหนักกันค่ะ
ขอให้หายดีนะคะ